ระยองนี่จุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยมาจากพื้นที่ที่เป็นบ่อนพนันนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วคนที่อยู่ในบ่อนที่ไปเล่นกันเนี่ยโอ้โหเดินสายไปหลายที่
ชนบุรีนี่ก็มาจากตรงนั้นเหมือนกัน คือจากบ่อนระยองเนี่ยกระจายออกไปหลายที่
บางคนกลับบ้านเกิดไปหลายจังหวัดตอนนี้มันก็เลยติดกันเยอะไปหมดทั่วประเทศไทย
ต้องครับคำถามที่ทุกคนถามกันแน่นอนก็คือว่าอ้าวก็นั่นมันบ่อนการพนันอืม
แล้วมันมีอยู่ได้ยังไงถึงไปติดกันมากมายขนาดนี้
วันนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีคำสั่งให้พลตำรวจตรีประการประจงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
ย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับ
ให้มีผลตั้งแต่สามสิบธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของบ่อนการพนันที่ชนบุรีด้วยนะฮะ
ค่ะ คือจากระยองแล้วมาเล่นต่อที่บ่อนที่ชนบุรีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ก็ทำให้ที่ชนบุรีคนที่เล่นบ่อนที่นั่นก็ไปแพร่กระจายกันต่ออีกนะครับ
พลตำรวจโทวีระจิระวีระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
บอกว่าหลังจากที่พบตรมีคำสั่งให้เจรตำรวจแห่งชาติ
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องบ่อนการพนันในพื้นที่ชนบุรี
หลังจากนั้นก็มีคำสั่ง ย้าย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีตามมา
ทีนี้บ่อนที่เจอที่ชนบุรีเนี่ยอยู่ในท้องที่บังละมุง
ถึงขั้นตอนนี้บังละมุงต้องปิดพื้นที่นะฮะเฉพาะอำเภอบังละมุงของจังหวัดชนบุรี
แล้วห้าเสือของสพบังละมุงเนี่ยจะต้องถูกย้ายไหม
เรื่องนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่า
ห้าเสือโรงพักบังละมุงเนี่ยนะครับตั้งแต่ผู้กำกับถึงรองผู้กำกับ ส่วนใหญ่เนี่ย
จะย้ายมาใหม่ เพิ่งย้ายมาเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ถูกย้ายนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งตรงที่นี้ที่ตรงนี้นะฮะคือที่สพบังละมุงนะฮะ